แล้วอโวคาโดที่เขาได้ไปนะคะคัดอย่างดีเลย
น้ำหนักรวมสี่สิบแปดกิโลกรัม

ตำรวจมาก็เนี่ยแหละค่ะโดนรวบตัวโดยละม่อมเลยนะคะ
ถือว่าจับได้คาหนังคาเขาเลยสำหรับผู้ชายคนนี้ที่เขาย่องไปขโมยผลอโวคาโด
ถึงในสวนบริเวณบ้านห้วยน้ำเย็นในตำบลรวมไทย มันเป็นไร่ของนายสือแซ่ว่างค่ะ
พอตำรวจได้รับแจ้งเหตุปุ๊บก็รีบลงพื้นที่เลยก็เห็นชาวบ้านจับตัวคนร้ายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ทราบชื่อคนร้ายคือนายยาวไม่มีนามสกุลนะคะเขาเป็นชาวพม่าอายุสี่สิบห้าปี
ถูกจับที่ว่าคาหนังคาเขาเพราะอะไรล่ะก็เนี่ยอโวคาโดคามืออยู่สองกระสอบเนี่ยค่ะ
สี่สิบแปดกิโลกรัมเน้นๆเลย สอบถามนายยาวนายยาวตอบไม่ได้ไงว่า
เอามาจากไหนอันนี้อโวคาโดเนี่ยไปหยิบมาจากไหนของใครเอาไปทำอะไร
ไม่มีที่มาที่ไป ค่ะ ตอบอะไรไม่ได้เลย แน่นอนก็เลยโดนแจ้งข้อหาเลยนะคะ
เป็นข้อหารักทรัพย์ซึ่งเป็นพืชทางการเกษตรหรือว่ารับของโจร
และเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกเรานะบอกว่าที่อำเภอพบพระเนี่ย
มีปัญหาเรื่องการลักขโมยพืชผลทางการเกษตรเยอะมาก
เยอะจนถึงขั้นที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องจัดสายตรวจ
ออกตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้ไปเช็คราคาหน้าตลาดสิ
โวคาโดก็ดีพริกก็ดีข้าวโพดก็ดี
ราคาพุ่งแบบเท่าตัวค่ะ

ก็เลยมีขบวนการลักขโมยชุกชุมเหลือเกิน
เกษตรกรกว่าจะเลี้ยงโตมาแต่ละต้นนะคะ

โอ้ ต้องจับดำเนินคดีนะคะเจอแบบนี้